ส่วนกรณีที่พนักงานมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีหายตัวไปหกวันน่ะ

ตำรวจไปพบหลักฐานรถจักรยานยนต์ที่หายไปเนี่ยไปอยู่บ้านคนใกล้ชิดครับ

ความคืบหน้ากรณีที่นายดารันแพรลอยหรือว่าอ้อยอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
หายตัวไปพร้อมรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายน
นี่คนนี้ครับนี่หายไปตอนนี้นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยซ้ำไปที่เห็นเธอ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับขณะที่นางอ้อยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ออกจากมหาวิทยาลัยไปแล้วก็มุ่งหน้าบ้านผู้เรียบตะบนหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็หายไปนับแต่นั้นเป็นต้นมา กระทั่งมีชาวบ้านไปพบบัตรประจำตัวประชาชน
เสื้อและของใช้ส่วนตัวของนางอ้อยนะครับถูกเผาอยู่ริมแม่น้ำแควร์ใหญ่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ วันนี้คดีคืบหน้าไปมากครับ
ตำรวจสภกาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมเชิญผู้หญิงชื่อสาวนะครับ
มีความสนิทสนมกับนางอ้อยมาสอบปากคำเนื่องจากพบว่าเป็นคนที่อยู่กับนะครับ
นางอ้อยเป็นคนสุดท้าย โดยตำรวจพบพิรุษจากคนใกล้ชิด
แกะรอยไปพบว่ารถจักรยานยนต์ของนางอ้อยเนี่ยเอาไปจอดไว้
เป็นลักษณะการจอดทิ้งไว้ริมถนนในอำเภอศรีสวรรค์ครับ
และสุดท้ายไปพบนะครับอยู่ที่บ้านของ คนสนิทนะครับ
ของผู้หญิงชื่อสาวซึ่งมีอาชีพทำเต็นต์รถ
ส่วนจะมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่นั้นตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้หญิงที่ชื่อสาวครับ
นอกจากนี้ครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่จะมุ่งหน้าริมแม่น้ำแควใหญ่
จุดที่มีพยานพบของใช้ส่วนตัวของนางอ้อยถูกเผาน่ะนะ
พบว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สามสิบ มิถุนายน คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะครับ
ท้ายรถนี่ฮะนี่คันนี้คันนี้เนี่ย คล้ายรถคล้ายมีสิ่งของสีดำแล้วก็คล้าย คล้ายเสื้อที่นางอ้อยสวมใส่ในวันเกิดเหตุครับ
ก็ขี่รถไปตามถนนคอนกรีตมุ่งหน้าริมแม่น้ำแควร์ใหญ่
จากนั้นก็จะเห็นรถของพยานที่เจอบัตรประจำตัวของนางอ้อยนะครับ
ขี่รถมาพร้อมกับลูกมุ่งหน้าไปทางเดียวกันนี่แหละฮะนั่นแหละครับสีเหลืองนี่แหละ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสามีของนักอ้อยให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าไม่ได้คุยกับเมียมาสาม
เดือนแล้วเพราะมีปัญหาที่เมียเนี่ยเอาบ้านไปเข้าธนาคาร
ส่วนสาเหตุที่เมียหายตัวไปนะครับเขาก็ไม่รู้เรื่อง
เพื่อนร่วมงานของของเมียที่ชื่อสาวนั่นนะนะครับ
เขาก็ไม่รู้จักรวมถึงเรื่องที่ภรรยากู้ซื้อรถออกมาสามคัน
เขาก็ไม่ทราบเช่นกันโอ้นี่โกรธกันจริงโกรธมาสามเดือนแล้วครับ
เรื่องหนี้สินมีอะไรบ้างพ่อที่บ้าน ไม่มีครับมีเรื่องบ้านอย่างเดียว แล้วที่หายตัวไปเพราะอะไรเพราะว่าสาเหตุ

บ้านเลยครับเพื่อนเขาที่ชื่อสาวเรื่องรถสามคันที่เข้า
เดี๋ยวน่าจะคลี่คลายเร็วนี้ครับ